ว่าที่ที่จะพาไปเที่ยวมีอะไรดี
โอ้โหมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
คือว่าที่นี่เนี่ยนะคะ

อยู่ภายในรีสอร์ทรถบ้านคาซ่าเดอร์มอนทาน่านะคะ
ที่เราพาไปดูเมื่อเบรกที่แล้วนี่แหละ

แบบว่านั่งทานไปท่ามกลางแบบวิวภูเขา
ร้านก็สวยสไตล์ industrial loft

แจ็คก็พาไปชมที่พักสุดชิลสุดชิค

ที่แรกแล้วก็ที่เดียวในเขาใหญ่ครับ
พอเดินไปแล้วก็ดูที่พักไปครับผม

จะอร่อยขนาดไหนรสชาติจะจัดจ้านขนาดไหน

สวยจริง ๆ ที่นี่

อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ผมเนี่ยรอคอยครับผมนะฮะ
ในส่วนของคาเฟ่ร้านอาหารของที่นี่ท่านผู้ชมครับ
ขอบอกก่อนเลยครับว่าที่นี่เนี่ย
ตกแต่งแบบแบบสไตล์ธรรมชาติธรรมชาติครับ
ร้านเนี่ยล้อมรอบด้วยภูเขาต้นไม้
แค่บรรยากาศก็กินขาดแล้วครับท่านผู้ชมครับนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องอาหารไม่ต้องพูดถึงครับผม

Import ส่งตรงมาจากโรงแรมท่านผู้ชมว้า
เมนูแรกที่ผมอยากจะแนะนำเลยนั่นก็คือ

กุ้งมังกรพริกเกลือบะหมี่ไข่ท่านผู้ชม

เพิ่งเคยเจอกุ้งมังกรตัวตัวใหญ่กว่าแขนฉันอีกดูดิโอ้โห แล้วส่วนของเนื้อเขาเนี่ย
ท่านผู้ชมดูดิฮะ พอด้วยความที่เป็นกุ้งมังกรตัวใหญ่แล้วเนี่ย
เนื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะแน่นนะครับผมแล้วก็คอนเซ็ปต์ของร้านเขาเนี่ย
ลืมบอกไปครับว่าความจัดจ้านเนี่ยต้องมาเป็นอันดับหนึ่งนะท่านผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าเสียเวลาครับกุ้งมังกรพริกเกลือบะหมี่ไข่
ขออนุญาตชิมเลยกันแล้วกันครับ

อร่อยฮะ พูดได้คำเดียวนะครับผมอร่อย
อย่างที่บอกครับรสชาติจัดจ้านตามคอนเซ็ปต์ร้านเพราะนั้นแล้ว
ต้องลองแวะมาชิมกันดูครับ
เมนูต่อไป นี่กันแล้วกันครับ
แกงเหลืองปลากระพงครับท่านผู้ชมครับนี่แหละฮะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นซิกเนเจอร์ของร้านแล้วก็พริกแกงฮะ
เขาจะตำเองเพราะฉะนั้นแล้วความจี๊ดจ๊าดเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับ
ส่วนเนื้อปลากระพงนี่นะฮะอย่างที่บอกครับว่าเขาใช้เนื้อปลาส่วนท้องของตัวปลา
มันจะได้ความเหนียวความนุ่มความมันของเนื้อปลา
แล้วปลากระพงเนี่ยก็จะไม่มีกลิ่นคาวเลยครับเพราะว่าเป็นปลาเลี้ยงนั่นเองครับ
อย่าเสียเวลาครับ ชิมเลยดีกว่า
ออกปากออกหูออกจมูกหมดเลยครับตอนนี้เครื่องเทศมันเต็มที่อย่าง
อย่างที่เขาตำมาเองนะครับแล้วก็ปลาเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวอย่างที่บอกครับ

อีกหนึ่งเมนูสุดท้ายครับ ตรงนี้ฮะนั่นก็คือสเต็กหมู ซอสกระเพรานั่นเอง
ท่านผู้ชมครับความพิเศษของเขาครับง่ายครับเป็นหมูคุโรบุตะ
ความนุ่มของตัวหมูเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมทานคู่กับข้าวไรเบอรี่ตรงนี้นะครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกครับนี่ครับ ซอสกระเพราครับเพิ่มความจัดจ้านท่านผู้ชมครับ
ลาดลงไปเลยครับแบบนี้ครับ
หมูนุ่มฮะคุโรบุตะสเต็กนะครับผม

ทานคู่กับข้าวไรซ์เบอร์รี่เพื่อสุขภาพด้วยนะฮะแล้วก็
ซอสกระเพราเพิ่มความจัดจ้านตามคอนเซ็ปต์ของร้านท่านผู้ชมครับ
ตอนนี้ครับไม่ไหวแล้วฮะขออะไรมาดับความเผ็ดซะหน่อยครับของหวานครับ
เขาบอกที่นี่ขึ้นชื่อฮะหมายอย่างครับเนี่ยขอของหวานหน่อยครับผม
มาแล้วนี่ล่ะ

เอาละฮะดับความเผ็ดความจัดจ้านของสามเมนูก่อนครับ
ตอนนี้ฮะมีเขาเรียกว่าของหวานครับท่านผู้ชมครับ
มาดับความเผ็ดกันสักหน่อยครับนั่นก็คือเค้กชาไทยนั่นเองครับผม
แหมส้มขนาดนี้ทำมาจากชาเค้กชาโดยเฉพาะ
แล้วก็มีนี่ครับซอสชาไทยนี่นะฮะราดบนเค้กแบบนี้ครับนี่
ตัวแป้งเค้กนุ่มมากท่านผู้ชมแล้วก็ บวกกับซอสของชาไทย
เหมือนเราทานน้ำชาปั่นชาไทยทั่วๆไปนะครับ ก็คือได้รสชาติของความเป็นชาไทยเนี่ย
ค่อนข้างที่จะเต็มร้อยนะฮะมากเลยทีเดียวเชียวนะครับผมนะฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกลิ่นของชาไทยก็หอมด้วยครับ
คำเดียวเอาไม่อยู่ท่านผู้ชมครับขออีกคำหนึ่งก็แล้วกัน
เอาละฮะทานสามเมนูรสชาติจัดจ้านไปแล้วแล้วก็อีกหนึ่งของหวานที่เขาเรียกว่า
หอมชาไทยมากๆเลยทีเดียวเชียวครับผมนะฮะใครอยากที่จะมาทานอาหารให้อร่อยแบบนี้ท่านผู้ชมครับ
ทานสุดนี่กุ้งมังกรก็มีนะคะคุณค่ะ
หรือจะเป็นสเต็กหมูคุโรบุตะซอสกะเพราก็มีโอเคมากอันนี้เขาบอกว่าเลิศ
หรือจะเป็นแกงเหลืองปลากระพงก็แซ่บลิ้น โอ้ยท้องร้องอะ ถ้า ขอไปทานได้ไหม
เกิดว่ามันแซ่บแสบปากมากนะชอบมากเลยนะของหวานถูกใจนะ เค้กชาไทยแท้ ดีงาม หอมละมุนที่สำคัญเลยนะ ชอบอะไร วันนี้ดีงามดีงาม ละมุน
ของกินแบบนี้ทำไมเธอถึงได้หามาเสิร์ฟกัน

ทำอย่างนี้มันเจ็บปวดเจ็บปวดหัวใจ

พูดเลยนะว่าแบบถ้าเกิดว่าอยากจะฟินเหมือนพี่แจ๊คแล้วแบบว่า

พุ่งตรงไปทางปากช่องตรงไปตรงไปอย่างเดียวนะคะ
ขับไปเลยจนเกือบจะถึงอุทยานเขาใหญ่

แล้วก็จอดตรงนั้นเลยค่ะ ถึงเลย

แล้วก็คาซ่าเดอร์คาเฟ่ค่ะ
ที่เดียวเปรี้ยวครบเซตแบบนี้อภิษชอบชอบ

ขอหยุดการทำงานทุกอย่างไว้ที่นี่
และลาทุกคนแล้วจะบึงรถไปตามแจ๊คไป

คุณผู้ชมค่ะถ้ามีอะไรอยากคุยกับเรานะคะ

สำหรับวันนี้เราทั้งสามคนลาไปก่อนนะคะ

อุ้ยพุ่งแรงอะ

โปรดติดตามตอนต่อไป